ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
มีชาวบ้านไปเจอหายโบราณถูกฝังอยู่ในทุ่งนา
อ่าเขาก็ไปดูกันแล้วก็เออจะยกขึ้นมา ค่ะ
ยกไม่ขึ้นนะฮะยังไงก็ยกไม่ขึ้นนะครับ
ต้องไปทำพิธีทำขันห้านะ
แล้วพอยกขึ้นก็นำไปบูชาที่บ้าน นี่ฮะ หายโบราณหายใบนี้ เห็นไหม
ก็ไม่ได้แบบโอ้โหใหญ่มากจนยกไม่ขึ้นอะไรแบบนี้นะ
แต่ยกไม่ขึ้น ต้องไปทำขันห้าก่อนถึงมายกได้
แล้วก็เอามาตั้งบูชาไว้ที่บ้าน นี่ฮะเหตุการณ์นี้นะครับ ค่ะ
ชาวบ้านนารุ่งตำบลนารุ่งอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ออกไปขุดดินข้างคันนาแถวนี้ฮะ
แล้วไปเจอหายเก่าโบราณคาดว่าอายุนับร้อยปีขนาดใหญ่นะครับ
เจอเมื่อเช้าสิบเจ็ดพฤษภาคม
หายโบราณนี้สภาพสมบูรณ์ลวดลายสวยงามเด่นชัด
ก็พยายามขุดเพื่อจะเอาขึ้นมา
แต่ว่ายกยังไงก็ยกไม่ขึ้นขุดขึ้นมาไม่สำเร็จ
ต้องไปทำพิธียกขันห้าขอขมาพระแม่ธรณี
ถึงจะขึ้นมาจากหลุมได้นะฮะ
ถึงจะขุดขึ้นมาสำเร็จแล้วก็ยกขึ้นมาสำเร็จนะครับ
หลังจากนั้นก็เลยนำไปไว้ที่บ้านนะครับ
บ้านของนายบุญชูเหมือนชอบอายุหกสิบแปดปีนะครับ
ซึ่งนายบุญชูบอกว่าพอเอามาไว้ที่บ้าน
ชาวบ้านรู้ข่าวโอ้โหมากันไม่ขาดสาย
จุดทูปกราบไหว้ขอโชคขอลาบตลอดทั้งวัน
นี่นะฮะ วันนี้คุณคารินกมุตโยธิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านของนายบุญชูนะครับ
อยู่ที่ตำบลนารุ่งอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
หายโบราณใบนี้คาดว่าอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
สภาพก็สมบูรณ์นะสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์

ภายในหายยังมีหายเล็กอีกหนึ่งใบด้วยนะครับ
เป็นลักษณะกลมแบนอยู่ข้างในนะฮะ
บุญชูบอกว่าวันที่ไปเจอเนี่ยใช้จอบขุดดินถางย่าข้างคันนา
แล้วจอบไปกระทบกับปากหายโบราณ
ทีแรกคิดว่าไปโดนเขียวเกี่ยวข้าว
เพราะว่าเคยทำเขียวเกี่ยวข้าวหายไปนานหลายปีแล้ว
ไปกระทบแบบปึ้งเนี่ยนะฮะก็เลยคุ้ยเขียดิน
ทีนี้พอคุ้ยเขียดินลงไปดูเอ้าเป็นหายโบราณขนาดใหญ่
อยู่ในดินลึกประมาณเอวนะครับตอนนั้นก็พยายามจะยกขึ้นมา
ยกไม่ขึ้นไปเรียกชาวบ้านมาอีกหลายคนช่วยกันยก
ยังไงก็ยกไม่ขึ้นเหมือนกับว่ามันหนักมาก
แต่ดูจากสภาพหายแล้วมันไม่น่าหนักขนาดนี้
ก็ไปตามลูกสาวมาเพราะว่าลูกสาวของนายบุญชูเจ้าของบ้านเนี่ย
เขามีสัมผัสพิเศษเกี่ยวกับร่างทรงองค์เทพนะ
เขาก็มาดูให้ลูกสาวเนี่ยเอาดอกไม้ทูบเทียนทำเป็นขันห้าขันแปด
ขอคำมาบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณี
หลังจากเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ยกขึ้นครับ เออ ค่ะ
พอยกขึ้นก็ช่วยกันเอาหายเนี่ยใส่รถนะครับ
เป็นซาเล้งพ่วงข้างแล้วก็เอากลับมาที่บ้านที่หมู่บ้าน อืม
พอมาถึงก็มาล้างดินออกให้สะอาดนะครับ พบว่าในหายใบใหญ่
ข้างในมีหายใบเล็กอีกใบหนึ่งแต่ลักษณะเป็นแบบกลมแบนตรงปากนะ
ตรงปากหายจะเป็นรูเล็กเล็กด้วยนะครับอ่า
ส่วนหายใบใหญ่ตรงปากเนี่ยจะเห็นเป็นรอยแตกนะฮะ
คาดว่าอาจจะเป็นจอบขุดครั้งแรกที่ไปโดนนั่นแหละ อาจจะกระแทกจนแตกอ่า
ปากหายก็เลยแตกเล็กน้อยใบใหญ่นะอันนี้ใบเล็กข้างใน
ลักษณะแบบนี้ฮะ กลมแบนนะครับ
แต่ใบใหญ่เนี่ยเขาก็ใหญ่พอสมควรอืมอ่า
แล้วก็สวยงามนะครับนายบุญชูบอกว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับ
หายใบนี้ที่มีความสูงประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรวัดรอบได้ประมาณหกสิบเซนติเมตร
ปากหายกว้างยี่สิบสามเซนติเมตรเนี่ยส่วนตัวเชื่อว่า
เป็นหายที่จะนำโชคลาภความโชคดีมาให้กับคนในครอบครัว
ไม่เคยคิดจะไปขอเลขขอรางวัลอะไรเพื่อไปเสี่ยงดวงนะครับคิดแต่ว่าอยากนำมาบูชาที่บ้าน
เพราะเชื่อว่าคงต้องมีความผูกพันอะไรบางอย่างถึงทำให้เขาพบในที่นาของตัวเอง
นี่ฮะแล้วพอเอามาไว้ที่บ้านในคืนที่สองนะ
เขาเจอคืนวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม คืนของวันที่สองที่มาอยู่ที่บ้านเนี่ยคือสิบแปดพฤษภาคม
นายบุญชูบอกว่าฝัน ฝันว่าไปหาปลาได้ปลาช่อนตัวใหญ่หลายตัวนะฮะ
พอตื่นเช้ามามาเล่าให้เมียฟังนะ
แต่เหลือเชื่อฮะเมียบอกว่าฝันเหมือนกันเลยอืม
เพราะฝันว่าเห็นปลาช่อนเนี่ยมาอยู่เต็มบ้านเลย ค่ะ
ออกมันอยู่เฉยเลยตอนนี้เอาดินออกมาได้ครึ่งหนึ่ง
ก็ไม่ออกอีกต้องไป ออกเรือประมาณคืบหนึ่งเลย
แต่ถ้าแต่งขันห้าขันแปด

วันนี้เจ้าของบ้านยังบอกคุณครินให้จุดทูบเก้าดอกนะครับ
เพื่อไหว้บูชาหายโบราณนะครับให้อธิษฐานให้เจอสิ่งดีอะไรพวกนี้นะครับ
คุณคารินก็เลยทำตามนะครับท่านผู้ชมครับ
จุดทูบเก้าดอกไหว้บูชาหายโบราณไหนไปทั้งทีนะครับ
แล้วก็พยายามที่จะดูนู่นนี่นั่นบริเวณพื้นที่หาย
ค่ะนะเพราะว่ามีชาวบ้านเขาก็มาทำกันเยอะนะครับ
อันนี้เป็นชาวบ้านในพื้นที่
นี่น่าจะลูกสาวเขามั้งลูกสาวของคุณของเจ้าของบ้านที่เขาจะมี สัมผัสพิเศษทางด้านร่างทรงอะไรทางเนี้ยองค์เทพ

คุณคารินเขาบอกเขาก็ไหว้
แต่เขาไม่ขอเปิดเผยตัวตนตอนไหว้
บอกผมขอดูคนเดียวเก็บไว้คนเดียว

คารินเดี๋ยวเจอกับพี่หน่อยว่าได้ข้อมูลอะไรมายังไงบ้างนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อช่วงค่ำสิบเก้าพฤษภาคมนะครับ
ที่บ้านได้อันเชิญร่างทรงมาเข้าทรง
เพื่อไขปริศนาที่มาของหายโบราณตามความเชื่อนะครับ
ร่างทรงก็ได้เข้าทรง
ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปคุยด้วย

เป็นญาติสนิทของครอบครัวที่เจอเรื่องราวแปลก
เธอเล่าว่าเมื่อวานนี้ไปไหว้หายโบราณอธิษฐานขอให้มีสิ่งดี
พร้อมกับบอกว่าหากอยากมาพบเจออะไรก็ขอให้มาเข้าฝัน
โดยปกติเธอเป็นคนนอนดึกแต่คืนนั้นยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย
แค่สองทุ่มก็ง่วงแล้วไปไหว้เสร็จบอกว่า
อยากจะ มาพบมาเจอกันก็มาเข้าฝันนะมาถึงบ้านสองทุ่มง่วงเข้านอน
รู้สึกตัวอีกทีกึ่งหลับกึ่งตื่นเห็นเหมือนกับเป็นเงาดำมาคล่อมตัวเธออยู่
เธอก็พยายามดิ้นจนหลุดออกมาได้ พอหลับต่อก็รู้สึกแบบเดิมอีกสองครั้ง
จนต้องคิดในใจว่าสงสัยจะเป็นเจ้าของหายโบราณ
แล้วก็อธิษฐานในใจนะครับว่าไม่ได้ตั้งใจไปลบหลู่
จากนั้นเงาดำนั้นก็หายไปนะครับ
ทุ่ม๒ทุ่มกว่าเริ่มจะทำอยากให้เราง่วงนอนมากเลย
อยากเหมือนแบบอยากเจอใช่ไหมอะไรอย่างนี้ใช่
พูดง่ายอยากหลับอะเออทีนี้พอ หลับลงปุ๊บ เอาอีกแล้วเฮ้ยวะ
มันยังไงเหมือนรู้สึกว่าอุ้ย
อยู่ข้างหน้าเลยสามรอบอยู่ข้างหน้าเลย
เงาดำใหญ่มึบเลย
ใช่บัดทีนี้ก็เลยว่าโอ๊ยตายายเอ้ยลูกหลานบ่ได้ไปลบหลู่เจ้าเด้อถ้าลูกเฮ็ดผิด
อีหยังไปล่วงเกินหยังเจ้า ลูกบ่ได้ไปขอเลขขอเบอร์จากเจ้า เจ้าอย่าเฮ็ดลูก
หลานเด้อเขาจำบ้านดีๆจะมาดีๆเด้อลูกอยู่วัง

ลูกขอโทษขออภัยหลายแค่นี้เองหายไม่กลับมาเลย

เขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าตอนที่พ่อเรียกไปให้ไปดูหายโบราณ
ตอนนั้นก็รู้สึกขนลุกแล้วก็แน่นหน้าอกขึ้นมา
ก็เลยย้อนคิดไปว่าการที่ตัวเองเคยมีสัมผัสพิเศษ
แล้วเคยบูชาขันห้าแต่ได้เลิกบูชาไปสามปีกว่าแล้ว
แล้วไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ดีมารู้สึกแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
ก็คือครั้งนี้นี่แหละหลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้
ไม่รู้ว่าไปยืนคุยกับใครตรงไหนตรงที่พบหายโบราณเนี่ย
ไม่รู้ไปอยู่ไปคุยอะไรกับใครได้ยังไง
นี่ฮะ แล้วตั้งแต่นำหายโบราณมาบูชาไว้ที่บ้าน
ยังไม่เคยเจอเรื่องแปลกอะไรนะครับแต่เชื่อว่าจะเป็นสิ่งดีที่มาสู่ครอบครัว
แล้วก็ยังเป็นความบังเอิญที่จุดที่ตั้งบูชาหายโบราณ
ตรงกับรูปที่พี่ชายเคยซื้อมาติดไว้ที่บ้าน
มีลักษณะเป็นวงกลมสีแดงตรงกลางลักษณะคล้ายงูหรือก้นหอย
ซึ่งเหมือนกับการมองลงไปในหายโบราณ
หลังจากนี้จะนิมนต์พระให้มาดูหายโบราณอีกครั้งหนึ่ง
ว่าที่ตั้งบูชาตรงนี้เนี่ยจะเหมาะสมหรือไม่
อันนี้คือรูปที่พี่ชายก็เคยซื้อมาติดที่บ้าน
แต่ถ้ามองลงไปในหายโบราณเนี่ยเห็นไหมรูปเนี่ยอยู่ที่ฝาผนัง
แต่ถ้ามองลงไปในหายโบราณเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะลักษณะแบบนี้เลย
เหมือนกับมันบังเอิญยังไงก็ไม่รู้ฮะ

แต่เพียงแต่ความรู้สึกว่าเราสื่อสัมผัสคุยกับเขารู้เรื่อง
แต่ตัวเราเองไม่รู้เรื่องแต่ว่าข้างในเขาคุยกันรู้เรื่อง
พออันเชิญท่านขึ้นเสร็จหายนี่ก็สามารถงัดขึ้นมาได้
ขยับได้อะไรได้ง่ายเลยง่ายเลยค่ะ
จากที่แบบขุดยังไงก็เหมือนแบบแน่นเอาไม่ออกอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็คิดว่าถึงเวลาที่ท่านโผล่ขึ้นมาให้เราสักการะบูชาเนอะ
ก็คิดว่าคงเป็นเรื่องดีอะค่ะ
ถ้าเรื่องไม่ดีเขาคงไม่ขึ้นมา
พอมาเข้ามาในบ้านเนอะ
ก็เหมือนพระแม่ธรณีในบ้านในพื้นที่แห่งเนี้ย
เขาไม่ยอมแต่เราก็ต้องทำแต่งขันห้าขันแปดขึ้นมา
เพื่อที่จะให้เขาลงมาแล้วได้ชำระร่าง
คือล้างให้ทำความสะอาดอะเนอะ อ่า
ที่เจ้าของบ้านเขาแนะนำให้คุณควินลองจุดทูบไหว้นะฮะ
นี่ฮะนี่ฮะอ่านี่ผมเจอภาพแล้วเมื่อสักครู่นี้ผมหาไม่เจอเอง นี่ฮะ ค่ะ
คุณคารินเขาก็จุดทูบเก้าดอกตามคำแนะนำ
ก็อธิษฐานขอให้โชคดีให้เจอเรื่องราวดีอะไรแบบนี้นะครับ

คารินก็ไหว้เสร็จบอกว่าผมก็พยายามดูนะพี่
เห็นไหมเห็นอะไรไหม อืม เห็น เขาบอกเขาเห็นเป็นตัวเลขด้วยอะ เหรอ
คุณคารินเนี่ย อ้าว อย่างนี้เลยเหรอ นี่ตัวเลขจากไหนเขาเนี่ย
นี่นี่จดจดออกมาแล้ว จะแอบจดเอาไว้ เออ จะติดอยู่ขอบหายอย่างนี้เลย
อืมคารินนี่สงสัยแอบจดเอาไว้หรือยังไง
หรือไปอยู่ตรงไปขูดขูดอะไรตรงไหนมา อืมชัดเชียว นั่นน่ะสิ
หายโบราณนี้นะครับทางครอบครัวนายบุญชูบอกว่า เดี๋ยวจะนิมนต์พระสงฆ์มาดูนะครับ
เกี่ยวกับการตั้งบูชาว่าอยู่ตรงนี้ถูกที่ถูกทางไหม
หลังจากนั้นก็จะไม่ห้ามชาวบ้านนะถ้าชาวบ้านในพื้นที่จะมากราบไหว้ขอโชคขอลาบนะครับ
แต่ก็ต้องจะ ดูเรื่องความเหมาะสมด้วย เข้ามาแบบไหนยังไง
มากันกี่คน เพื่อป้องกันเรื่องการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า นี่ฮะอืมค่ะ
ตอนแรกยกไม่ขึ้น พอทำพิธีนี้ยกขึ้นมาเลย นะฮะ ค่ะ อืม อะคุณผู้